คุณผู้ชมครับเมื่อมาถึงวินาทีที่จะชี้ชะตาของครอบครัวของน้องก้อยจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
กับการตอบคำถามไปแล้วทั้งหมดสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้สักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ก้อยจ๋าพร้อมเนอะที่จะฟังเฉลย

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ

อุทยานแห่งชาติคลองลานครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จากป้ายในรูปข้อใดไม่สามารถย่อยสลาย
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ขวดแก้วค่ะ
น้องการเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ขวดแก้ว
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกครับ จากป้ายเนี่ยนะครับ

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ภาษาไทยระดับมัธยมปลายครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคือ

พ่อพรของเราเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
คว่างขวานขวักไขว

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาท

ที่นี้ครับ

คำที่มีอักษร

แต่คำว่าควรไม่ได้ควบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย

ตัวเลือกที่สองครับ
ตอนนี้มาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น ฟังเฉลยข้อต่อไปนะครับว่าจะสามารถคว้าเงินหมื่นและเงิน
กลับไปบ้านได้หรือไม่ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

สำหรับคำถามเรื่องนี้นะครับมีดังนี้ครับ
ได้รับเงินบริจาคประมาณเท่าไหร่

แม่เอียดนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้ก็หนึ่งหมื่นบาท
เอาใจช่วยนะครับลุ้นกัน

ประมาณที่ถูกต้องเลยนั่นก็คือ

ครับหมดโอกาสเงินแสนไปแล้ว ครับ
ลุ้นเงินหมื่นกันอีกข้อหนึ่งครับ
ภาวนาขอให้เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ได้เงินหมื่นกลับไปบ้านนะครับ

ผักในข้อใดหนักหนึ่งกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สี่ค่ะผักกาดขาวค่ะ
น้องก้อยเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ผักกาดขาวจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่

ผมจะเลือกช่างจากตัวเลือกที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะ

ถ้าคณะหนึ่งกิโลกรัมนั่นก็หมายความว่า

มาลุ้นกันว่าคณะจะหนักเท่าไหร่นะครับ

น้อย

ผักกาดขาวเป็นคำตอบที่

ได้ข้อเดียว

คงตอบถูกได้เพียงแค่ข้อเดียว

ก็คือ ห้าพัน บาทครับ

ของคุณก้อยนะฮะจะไม่สามารถ

คนไทยช่วยกันคนละไม้ละมือ

จริงนะครับแล้วลูกน้อยก็คือน้อง
ยังต้องได้รับการรักษาคุณผู้ชมครับถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังแบ่งปันน้ำใจตรงนี้ได้
ช่วยเถอะครับครอบครัวนี้ยังลำบากอยู่นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณในเรื่องราวชีวิตนะครับ
มาถ่ายทอดให้กับเราในเกมต่อชีวิตขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับเรามีเรื่องราวดีมาฝากกันนะครับ
คุณผู้ชมจำครอบครัวของแม่นุษย์
จากจังหวัดพิศนุโลกได้ใช่ไหมครับ
ที่น้องน้ำลูกชายคนโตครับโดนลูกหลง
มีกระสุนฝังอยู่ในร่างกายถึงสิบเจ็ดชิ้นด้วยกัน
ต้องนอนติดเตียงอยู่แล้วก็มีงูมาเลียแผล
จนเกือบจะเสียชีวิตเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนะครับ
หลังจากออกอากาศไปได้ไม่นานนะครับ
มีผู้ใจบุญดูแลครอบครัวนี้ในหลายส่วนมากเลยนะครับ
เราไปฟังจากปากแม่นุษย์กันเลยดีกว่าครับ
หลังจากออกรายการรู้สึกตื้นตันใจมากค่ะ
ทานน้ำใจช่วยเราเยอะมากเลยลูก
ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณเขายังไง
เห็นยอดเงินก็แม่แทบช็อกเลยค่ะ
แม่อยากจะขอบคุณคุณหมอตุ้ยค่ะ
เขาเห็นเขาดูในโทรทัศน์ค่ะ
ดูในโทรทัศน์ว่าแม่ น่าสงสารลำบากมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาแบบปรึกษาครอบครัวว่าจะช่วยเหลือน้องบาซู
ก็จะช่วยโอนให้บาซูทุกเดือนทุกเดือนนะคะ จนกว่าจะจบอะค่ะ

จะได้เอาน้องไปหาหมอค่ะ
แล้วก็บรรทุกข้าวของไปทำงานพวกเครื่องตัดย่า
เพราะว่าคันเก่ามันพังแล้ว
เขาช่วยเหลือครอบครัวแม่นุชค่ะ
ขอขอบคุณโกโกบู้ค่ะ
ขอขอบคุณมากค่ะที่ให้อิฐแดง

เลยก็ให้อิฐแดง ประมาณพันกว่าก้อนนะคะ
ไปทำกระต๊อบ มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ
เพราะว่าตรงนี้มันน้ำมันถล่มดินเซาะแล้วอะ
ขอบคุณ ไทยรัฐทีวีเกมต่อชีวิต
ทีมงานทุกทุกทุกท่าน
ถ้าไม่มีเกมต่อชีวิตแม่คงไม่มี ทุนนี้ไว้รักษาลูก
กับเรียนทุนการศึกษาลูกชายค่ะ
กำลังใจแม่ดีขึ้นแม่จะสู้ๆค่ะสู้ต่อไปค่ะ ถ้าคุณมีเรื่องราวชีวิต
มีวิกฤตหาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับ
ผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เกมต่อชีวิต วันนี้สวัสดีครับ มาในวันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะ ห้าพัน บาทนี้ก็จะเอาไปเป็นทุน แล้วก็เอาไปไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลน้องค่ะ
ขอขอบคุณทางรายการนะคะที่ให้โอกาสครอบครัวของเรามาในวันนี้ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ